อยากจะไปกระจายความสดใสแถวทะเลกันเหลือเกิน
เดี๋ยวจะเสิร์ฟความสดใสให้คุณผู้ชมดูเต็มหน้าจอวันนี้

ไม่ใช่ใครที่ไหนคนใกล้ตัวค่ะ
ทะเลที่คิดถึงคิดถึงพี่รถเมย์นั่นเอง
พิธีกรสาวสวยจากรายการข่าวใส่ไข่ค่ะ
ก็เลยแชร์ภาพส่งตรงมาจากเกาะขามนั่นเองนะคะ
นอกจากพี่รถเมย์นะคะจะเก็บบรรยากาศท้องทะเล
แล้วก็ความสวยงามของสถานที่คุณดู
เห็นดูแบบว่าสไตล์แบบสวยหวาน
แต่พอไปทะเลก็แซ่บอยู่เหมือนกันนะคะ
ไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ตรงภาพอวดคุณด้วยชุดว่ายน้ำทูพีชแนวสปอร์ต
นี้คุณผู้ชมสีสันแบบอุ้ยจี๊ดขัดเข็ดฟันมากเลย
ตัดกับสีน้ำทะเลนะคะแต่ดูเหมือนว่างานนี้
จะโดนคุณสามีสกัดดาวรุ่งเบาด้วยนะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะติดแฮชแท็กเอาไว้แบบนี้
แฮชแท็กว่าสามีบอกพอแล้ว

สงสัยคุณสามีจะออกอาการห่วงอย่างที่คุณขวัญว่าเลยนะ
อยากจะเก็บเอาไว้ดูคนเดียวล่ะสิ
จากสาวสวยพี่รถเมย์มาต่อกันที่นางเอกดังคนนี้ค่ะ

แต่บอกเลยว่าออร่าความขาวโอโม่ของเธอนั้นปังจริง
พาตัวเองไปสัมผัสทะเลให้หายคิดถึงกันเลยค่ะ
แน่นอนว่าครั้งนี้สาวมินไม่ทำให้แฟนผิดหวัง
คุณดูอะคุณดูสวยทุกจุดจริงนะคะ
มากับชุดว่ายน้ำแนวเซ็กซี่ขยี้ใจ

ใส่เสื้อครอปรัดรูปท่อนล่างก็มาตัวจิ๋วนะคะ
ใครเห็นก็ต้องเอ่ยปากชมเป็นเสียงเดียวกันว่า
ทริปนี้ของสาวมีนทะเลเดือดปุด
สวยจังเลยอะคือไม่ได้เปิดอะไรให้เห็นเยอะแยะมากมาย
แต่ดูแล้วมันลงตัวสุดนะคุณผู้ชม

ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งสาวสวยหุ่นดีค่ะ
คนนี้แน่นอนชื่นชอบทะเลเป็นชีวิตจิตใจเลย

ลงไอจีให้แฟนคลับได้ชมกันบ่อยนะ
ทั้งชุดว่ายน้ำริมสระอวดท่อนบุญให้ได้ลุ้นกันเบา

หวานก็มีนะเป็นแบบชุดเดินทอดอารมณ์ริมทะเลก็มี

อันนี้คือท่าโพสต์เขาสมดีกรีกันเป็นนางแบบนะ
คุณผู้ชมมีชุดแบบว่านี่ถ้าเป็นเราจะมีไหมมีชุดแบบนี้ไป
นะไอ้กระโปรงจะคุมหัวเราเอานะไม่ไหวนะ

หลงเข้าไปในไอจีของทั้งสามสาวแล้ว
เอาจริงช่วงนี้เราก็คิดถึงบรรยากาศทะเล
พักผ่อนสบายท้องฟ้าสดใส
แล้วก็บิกินี่สีแซ่บเหมือนกันนะคะ
อนะถ้าคนเยอะช่วงนี้ก็นี่แหละ
ดูรูปดาราก่อนแล้วกันนะคะเปิดบันเทิงไทยรัฐไปโอ๊ยเพลินๆค่ะ